ส่วนความสง่างามของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หก
ที่จะมีม้าทรงของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนาบรีรัฐ
ซึ่งพระองค์เป็นผู้บังคับกองทหารม้าเกียรติยศนะครับ
โดยพันโทยิงพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
ผู้บังคับกองทหารม้าเกียรติยศทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้เปิดหน่วยทหารม้าในพระองค์ให้สื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมความสง่างามของม้าทรง
เวคาตลาขออภัยฮะเวคาลาตาซึ่งเป็นม้าทรงประจำพระองค์
เพื่อให้รับทราบถึงความทุ่มเทของกำลังพล

สีแซมขาวเพศเมียอายุ สิบเอ็ด ปี ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครับ ม้า
ดับเบิลยู คลาต้านะครับเป็นม้าที่ไปคัดเลือกนะครับที่ประเทศเยอรมันนะครับโดยที่ พระองค์อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้เสด็จไปเลือกด้วยพระองค์เอง
นะครับแต่การไปคัดเลือกก็จะมีคณะทำงานนะครับที่ไปทำการคัดเลือกม้าที่มีคุณสมบัติมีความพร้อมนะครับการเลือก
ม้าทรงประจำพระองค์หรือม้าที่จะถวายงานพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยอย่างแรกเลยเราก็ต้องเลือกจากม้าที่สามารถถวายความปลอดภัยให้กับพระบรมวงศานุวงศ์ได้นะครับแล้ว
อย่างที่สองก็คือความสมพระเกียรตินะครับนั่นคือความสง่างาม
นะครับเมื่อเจ้านายขึ้นไปประทับอยู่บนหลังม้าเนี่ย
จะต้องทำให้ พระองค์ท่านมีความสง่างามและสมพระเกียรติครับ
พันเอกวิทัยลายถมยาผู้บังคับหน่วยม้าทรงประจำพระองค์
ยังเล่าถึงการทรงพระดำเนินการควบคุมการซักซ้อมด้วยพระองค์เอง
ด้วยการนำเอาแบบอย่างหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในประเทศ
ที่มีการจัดกำลังในลักษณะเดียวกันมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ
เช่น การปรับรูปขบวนในขั้นตอนต่างๆ ท่านั่งม้า การควบคุมบนหลังม้า
ทั้งยังทรงตรวจกำลังพลและม้าก่อนปฏิบัติภารกิจ
เพื่อให้เกิดความพร้อมและความถูกต้องครับ
ทุกครั้งที่พระองค์มาทรงม้านะครับ อย่างแรกก็คือท่านท่านมองในเรื่องของการปฏิบัติต่อม้า
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นสัตว์ภานะที่เราใช้ขี่นะครับทุกครั้งพระองค์ก็จะทรง แสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านเป็นแบบอย่างที่ดี
ในการที่จะทรงม้าทุกครั้งนะครับก่อนใช้งานทุกครั้งพระองค์จะทรงตรวจรายละเอียดของม้านะครับ
ว่าม้านั้นมีความพร้อมมีความปลอดภัย ของตัวเขาเองหรือต่อผู้ขี่หรือไม่อย่างไร
เมื่อระหว่างการใช้งานทุกครั้งนะครับท่านก็จะดูการฝึกซ้อมของกำลังพล
ว่ากำลังพลนั้นมีสิ่งใดที่ต้องปรับแก้ในฐานะที่พระองค์ท่านมีประสบการณ์และก็มีความ พระปรีชาสามารถในเรื่องของการทรงม้า
ก็จะให้คำแนะนำทุกครั้งหลังจากการฝึกเสร็จว่ากำลังพลนั้นต้องมีการปรับแก้ อะไรบ้าง
เพื่อให้เกิดความสง่างามในเรื่องในเรื่องของการจัดรูปขบวนในครั้งนี้ครับ